ดูความคืบหน้าครับคดีที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สอนอตลาดพลูเนี่ยนะครับที่บอกว่ามีกู้ภัยนั้น
โดนยิงจากหนุ่มคนนึงซึ่งทำธุรกิจรถยกอะไรต่าง
แล้วปรากฏว่าหลังก่อเหตุเนี่ยคนที่ยิงก็หนีไปเนี่ยนะครับ

คืบหน้าครับในคดีนี้นะครับคนยิงเนี่ยมือปืนในชื่อนายยุ่ง
เป็นนุ่มไอ้รถยกเนี่ยนะครับจ่อยิงสี่นัดนะฮะกระสุนไปโดนคุณจุ้ยนะฮะคุณกิติศักดิ์
ธรรมสุคลเป็นกู้ภัยครับโดนที่แขนไปหนึ่งนัดหลังอีกสองนัด
คือทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากันมาก่อนนะครับบาดหมางกันมานานแล้ว
หลังก่อเหตุนายยุ่งก็ หลบหนีไป
ทีนี้มีภาพวงจรปิดเนี่ยนะครับหน้าตลาดสักประมาณช่วงประมาณเกือบเกือบเที่ยงครึ่งครับ
จะเห็นมือปืนในยุ่งเนี่ยนะครับใส่เสื้อนี่นี่นะครับ
แล้วก็เดินอยู่เนี่ยนะฮะใส่เสื้อสี สีน้ำเงินเข้มๆนะสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ
แล้วก็วิ่งหนีมาที่ตลาดแห่งนี้ท่าทีเนี่ยแตกตื่นนะครับ
กล้องอีกตัวครับก็จะเห็นผู้ก่อเหตุนี่แหละ
วิ่งผ่านป้อมเจ้าหน้าที่รอปภของตลาดไปอย่างรวดเร็ว
หลังจากนั้นครับ นายยุ่งนั้นวิ่งไปที่ซุ้มวินมอเตอร์ไซค์ที่บริเวณตลาดนะครับ
คุยกับทางวินอยู่แป๊บนึงครับแล้วก็ขึ้นรถหลบหนีไป นะครับ
เดี๋ยวจะค่อยไล่ไปทีละตัวนะครับ
กล้องอีกตัวคุณผู้ชมครับแถวตลาดเนี่ยไม่ไกลจากจุดแรกนั้น
นายยุ่งนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับขี่ผ่านเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ
เดียวเท่านั้นเองแล้วก็หลบหนีไปตามถนนมุ่งหน้าไป
แถวตรงซอยจอมทองนะครับและมีกล้องตัวสุดท้าย
ตอนที่นั่งวินมาลงที่ซอยจอมทองสิบเจ็ดจุดนี้เนี่ย
ห่างจากจุดขึ้นวินที่ตลาดแรกเนี่ยนะครับประมาณสามกิโลเมตร
หนีไปวันนี้ผู้สื่อข่าวครับคุยกับทางในรุ่ง
ในรุ่งนี้เป็นใครในรุ่งนี้เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ของนายยุ่งที่เป็นคนก่อเหตุนะครับนายรุ่งบอกว่ารู้จัก
แล้วก็เคยทะเลาะกับนายจุ้ยซึ่งเป็นคนบาดเจ็บเพราะเขาไม่พอใจ ที่ตนนะครับ
ไปอยู่ กับทีมรถยกอีกฝ่ายในจุ้ยก็เลยไม่พอใจไงใช่ไหม
คุณรุ่งนี้ไปอยู่อีกฝ่ายคุณจุ้ยก็เลยชอบมาหาเรื่อง
อันนี้ตามที่ทางนายรุ่งบอกนะส่วนตัวของนายยุ่งซึ่งเป็นมือปืนเนี่ย
ปกติเป็นคนเงียบไม่ค่อยแสดงอารมณ์หรือว่าหัวร้อนแต่อย่างใดนานครั้ง
ตนถึงจะว่าจ้างให้มาช่วยขับรถยกก่อนจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
ติดยาตะเล็ก โดนจับเรื่องแข่งรถผมก็ไปประกันออกมาให้ ตีเขา ค่ะ อืม
สนบางบอนตีอพลขุนเทียน ผมก็ไปเอาออกมาให้ คือ มันเรียนคู่ อืม ค่ะ

ชื่อว่านายจุ้ยเนี่ยอาการปลอดภัยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ยังไม่สามารถให้การได้นะฮะหลังจากโดนยิงไป
สุดท้ายก็คือว่าคดีนี้มีตัวละครสามคนใช่ไหม
คือคุณจุ้ยคือคนที่บาดเจ็บแล้วก็นายรุ่งนะฮะ
กับคนที่ก่อเหตุชื่อนายยุ่งเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วบอกว่าทำงานรถยกอยู่ด้วยกันนะครับ